คะพูดถึงเด็กวัยสองสามขวบเนี่ย
กำลังช่างพูดช่างเจรจานะคะอย่างคนนี้เลยค่ะ
คุณผู้ชมถ้าใครติดตามคลิปนะคะ
นางช่างพูดช่างคุยคุณพ่อคุณแม่สอนอะไรก็พูดได้หมดเลยค่ะ
ขอรวมพัฒนาการด้านการพูดของน้องมาให้ดูกันนะคะ

ดูแล้วจะเป็นสายเฮฮาหยอดมุกขำขันจริงค่ะ
อะไม่เชื่อไปฟังเลยจ้า
ติดจังติดแฟนมากติดอย่างเดียว ติดแฟนมากติดอย่างเดียว

นะคะใครอยากสมัครเป็นแฟนพี่ไทก้าบ้างไหมเนี่ยนะคะ
สักคลิปหน่อยแล้วกันนะคะคลิปนี้น่ารักงอแงนิดนึง

ไม่ไม่มีแฟน ว่าแฟนมั้ย
ใจที่ไหนได้ไม่มีแฟน ยัง
คอนเซ็ปต์คนโสดอยู่ เออนะคะงอนเรื่องไม่มีแฟนนี่เองนะคุณผู้ชม
ยังมีอีกนะจ๊ะมีมุกแบบจีบสาวด้วยนะจ๊ะจะเป็นยังไงไปฟังค่ะ
แม่ถามว่าชอบอะไร แต่ในใจบอกว่าชอบเธอจุบจุบ
ดูลูกจริงนะคะเรียกว่าพัฒนาการของไทก้าเนี่ยโอ้โหเก่งแล้วก็ฉลาดสุดเลย
อยากรู้นะว่าตอนพี่เพชจ้าจีบคุณนิวเคลียร์เนี่ยใช้มุกแบบนี้หรือเปล่า?